เรื่องของการประชุมลดโลกร้อนที่กรุงปารีสฝรั่งเศสค่ะ
ล่าสุดนะคะก็มีการนำเสนอแผนข้อตกลงลดโลกร้อนฉบับประวัติศาสตร์
ให้กับผู้แทนกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศพิจารณาค่ะ
หลังจากที่มีการเจรจากันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา

ที่จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาสภาวะอากาศเปลี่ยนค่ะ

คณะเจรจาซึ่งเป็นผู้แทนจากต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ
ได้นำเสนอร่างข้อตกลงฉบับประวัติศาสตร์
ที่จะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยน
หลังจากเจรจากำหนดกรอบแนวทางมานานหลายปี
และเข้าสู่การพิจารณาขั้นสุดท้าย

ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

โดยนายโลรอง ฟาบิอุส รัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศส
ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม
เปิดเผยว่าร่างข้อตกลงฉบับนี้
เป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์
และจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของโลก
โดยรายละเอียดของเนื้อหาร่างข้อตกลงฉบับนี้
มีความแตกต่างเป็นธรรมแข็งแกร่งและยั่งยืน

นานาประเทศจะต้องรับไปเป็นแนวทางปฏิบัติ
โดยจะเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ซึ่งข้อตกลงฉบับนี้มีเนื้อหาที่ระบุถึงเป้าหมาย
ในการจำกัดอุณหภูมิไม่ให้เพิ่มขึ้นเกินกว่า สอง องศาเซลเซียส
นับตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม

คือจำกัดไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส
โดยแต่ละประเทศจะต้องนำเสนอแผนตัวเลข
การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทุกๆ ห้า ปี
และทุกประเทศจะต้องลดการใช้พลังงานฟอสซิล

หรือว่าพลังงานทางเลือกอื่น
โดยวางแนวทางให้พลังงานแสงอาทิตย์
เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลก
ในระยะ สิบ ปีข้างหน้าค่ะ
ก่อนหน้านี้ผู้แทนการประชุมระบุว่า
หากไม่มีการทำข้อตกลงลดโลกร้อนฉบับนี้
โลกจะต้องก้าวเข้าสู่ยุคของการเผชิญ

ที่จะทำให้พืชและสัตว์ศูนย์พันธุ์จำนวนมาก
ตลอดจนต้องเผชิญกับการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่

อาจจะต้องจมหายไปจากแผนที่โลกค่ะ
โดยร่างข้อตกลงกำลังถูกนำเสนอให้กับผู้นำประเทศต่างๆ
หรือผู้แทนระดับสูงของแต่ละประเทศพิจารณาแล้ว
นายฟรองซัวออลองประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
ก็เรียกร้องให้ทั่วโลกรับแผนข้อตกลงฉบับประวัติศาสตร์นี้
เพื่อเป็นแนวทางการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของโลกค่ะ